อากาศเปลี่ยนแบบนี้ทัศนวิสัยมันอาจจะทำให้เรามองเห็นลดลง
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุตอนตีหนึ่งที่ผ่านมา
รถกระบะขับรถไปแต่ไปหลุดโค้งครับ
ชนเสาไฟไปชนบ้านเรือนของประชาชนแล้วพุ่งอยู่แบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเป็นรถกระบะสี่ประตูมิซูบิชิครับ
สีเทาทะเบียนกไก่ท้อทหารห้าเก้าหกฉะเชิงเซา
สภาพก็พังยับเยินอย่างที่เห็นด้านหน้ายู่เข้าไปเลยครับ

และตรงนี้มันเป็นพื้นที่จอดรถจักรยานยนต์ของบ้านหลังนี้

กำแพงบ้านเสียหายมีเสาไฟหักอีกหนึ่งต้น
สายไฟก็ห้อยลงมาเต็มไปหมดเลย
หล่นมากองที่พื้นแล้วที่สำคัญกระแสไฟก็ยังคงมีอยู่
คนเจ็บอยู่ในรถกระบะเป็นคนขับ
แต่ว่าตอนที่ไปถึงยังไม่ทราบชื่อว่าชื่ออะไร

หลังจากนั้นกู้ภัยก็มาครับนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจก็เลยต้องนำรถคันนี้ลากไปไว้ที่

ไปชนบ้านเรือนของประชาชนแบบนี้
แล้วก็เดี๋ยวว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย
เพราะว่าไปชนเสาไฟก็ต้องชดใช้

แต่ว่าไปถามชาวบ้านโอ้โหนอนอยู่ตีหนึ่งอะนะ
แล้วตรงบ้านนี้เป็นทางโค้งพอดีสักพักได้ยินเสียงรถมาโอ้ตุ้มชนเข้าไปเลย
ชนเสาไฟชนบ้านคนนะชาวบ้านก็ตกอกตกใจกันใหญ่
เจ้าของบ้านชื่อว่าคุณรัฐดาเขาบอกว่าตอนนั้นนอนอยู่คุณตีหนึ่งเนอะ
นอนอยู่ในบ้านกับครอบครัวได้ยินเสียงดังสนั่นนะออกมาดูโอ้โหฝุ่นตลบอบอวน
แล้วที่สำคัญนอนอยู่ในห้องกับลูกสองคน ตกใจโชคดีรถมันไม่แบบไปถึงในห้องนอน

ได้ยินเสียงยังไงเอ่ย ก็เสียงดังสนั่นเนาะเพราะว่ามันชนต้นเสาไฟฟ้าเนาะ แล้วก็มาชน เสาบ้านเนี่ย ชนข้างๆบ้านมันเปิงขึ้นเลย ฝุ่นขโมงโฉงเฉงไปหมด แล้วห้อง เออ แล้วห้อง แล้ว

ถ้าหลุดเข้าไปลูกหนูไม่อยู่เลยอะ หัวใจจะวาย
ก่อนอื่นหนูต้องมาดูลูกก่อนนะหนูไม่ได้มาดูรถนะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุอยู่ว่าเกิดจากอะไร
ใช่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ลูกทั้งสองคนนั้นปลอดภัย